ข่าวแรกมาเริ่มที่เรื่องของภูมิในการโรงเรียนที่
จังหวัดนครราชศรีมาที่บัวใหญ่
ที่ไปมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับนักเรียนหญิงชั้นม๒
วันนี้ก็ไปรายงานตัวกับพนักงานสอบสวนสพบวงใหญ่

โดยยังคงให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับ
นายณฐาพบบุญทองโทอายุห้าสิบเอ็ดปีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่าตองเนินอ่า
บ้านป่าตองท่าเนินสามัคคีจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ที่มีพฤติกรรมเชิงชู้สาวกับนักเรียนหญิงชั้นมสองอายุสิบสี่ปี
วันนี้ก็เดินทางไปพบพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรบัวใหญ่แล้วพร้อมกับพี่ชาย
หลังถูกออกหมายเรียกโดยที่ไม่มีทนายความเดินทางมาด้วย
ทางตำรวจจึงได้จัดหาทนายความให้เพื่อที่จะร่วมสอบปากคำตามกฎหมาย
โดยนายณฐาพบปฏิเสธการให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน
พูดแต่เพียงว่ายังไม่มีอะไรจะพูดตอนนี้
โดยตำรวจใช้เวลาการสอบปากคำนานกว่าสองชั่วโมงครับ
และเบื้องต้นก็ได้ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกคารมบุญสดผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบัวใหญ่เปิดเผยว่า
ขณะนี้ได้สอบปากคำพยานไปแล้วกว่าสิบปาก
และในวันนี้ก็จัดทำประวัติพิมพ์ลายนิ้วมือ
รวมไปถึงสอบปากคำนายณฐาพบเบื้องต้น

เนื่องจากว่าไปพบตามหมายเรียก
ซึ่งพนักงานสอบสวนจะรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อส่งสำนวนให้กับอายการพิจารณาต่อไปครับ
เบื้องต้นค่ะตำรวจแจ้งข้อหาสองข้อหา

จากกรณีที่แม่ของเด็กนักเรียนชั้นม สาม
มาแจ้งความไว้ว่านายณฐาภพ
ให้ข่าวเรื่องลูกชายมีความเกี่ยวข้องกับยาเสพติด

และข้อหาพรากผู้เยาว์แล้วก็อนาจารย์
จากกรณีที่ผู้ปกครองของเด็กหญิงคนนึงแจ้งความว่า
ถูกนายณฐาภพในล่วงละเมิดทางเพศนะคะ
ส่วนคดีของเด็กหญิงชั้นมสองนั้น
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็ให้ทางสหวิชาชีพอายการ
รวมถึงพนักงานสอบสวนเข้าร่วมสอบปากคำแม่แล้วก็เด็กหญิง
ภายในบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดนครราชศรีมา
หลังจากถูกส่งตัวไปเยียวยาสภาพจิตใจ
ตามกระบวนการทางกฎหมายค่ะ

นายณฐาพบได้เดินทางไปรายงานตัว

ภูมิในการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขตหก
ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงแล้ว

โดยผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขต หก
นายณฐาพบนั้นยังต้องมาปฏิบัติหน้าที่ราชการตามเดิม

จะมีคำสั่งพักราชการตลอดการสอบสวน
โดยคาดว่าจะมีคำสั่งในช่วงเย็นวันนี้ครับ